คุณผู้ชมคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยเหลือนะคะ
สำหรับประตูระบายน้ำคลองเริงราง
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแม่น้ำป่าศักดิ์
แล้วก็ทำให้ประตูระบายน้ำเปิดออกหนึ่งช่อง
น้ำก็ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะเชิญค่ะ

ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทหาร

โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง
สถานการณ์ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติครับ

เนื่องจากปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสัก

จนกระแสน้ำดันบานประตูท่อระบายน้ำ
เปิดออกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ
และไหลเข้าสู่พื้นที่เกษตรและบ้านเรือนของประชาชนในอัตรา สอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนานกว่า เจ็ด ชั่วโมงนะครับ
จนได้รับความเสียหายไปบางส่วนแล้วนะครับ
ทำให้ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชลประทานสระบุรี
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทหารและเจ้าหน้าที่อำเภอบ้านหมอ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้นำแผ่นเหล็กขนาดใหญ่มาปิดบริเวณปากท่อ
รวมถึงใช้นักประดาน้ำนำผ้าใบมาปิดบริเวณเหนือท่อระบายน้ำนะครับ
จนทำให้ขณะนี้ไม่มีน้ำไหลเข้าคลองเริงรางแล้วนะครับ
จากการสอบถามผู้อำนวยการโครงการชลประทานสระบุรีก็ระบุนะครับว่า
ขณะนี้ได้นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาติดตั้งแล้วสามเครื่อง
โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง
สถานการณ์ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ
โดยหลังจากนี้นะครับหากปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสักลดลง

ก็จะเข้ามาดำเนินการเปลี่ยนบานประตูให้หนาขึ้นนะครับ
รวมถึงเปลี่ยนอุปกรณ์ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
ความที่น้ำเนี่ยมันมันรั่วหรือว่ามันอ้าออกไหลเข้าเนี่ยตั้งแต่
ตั้งแต่ตีสี่เนี่ยนะฮะ
ก็คาดว่าน้ำเนี่ยจะเจิ่งนองไปจนถึงเขาเรียกว่าบางขโมดนะครับ
บางขโมดที่บ้านหมอซึ่งเจิงขึ้นไปเนี่ย
ก็จะรับผลกระทบอยู่บางส่วนที่น้ำไหลไปตลอดเวลา
ซึ่งคาดว่าน้ำเนี่ยจะจะระบายช่วงนั้นเนี่ยประมาณไม่ไม่เกิน สองคิวต่อวินาทีนะฮะ
ซึ่งเมื่อคำนวณชั่วโมงแล้วก็ก็ได้ระดับนี้
อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อปิดสนิทอย่างนี้แล้วเนี่ย
ถ้าสูบออกก็น่าจะประมาณ สิบสอง ชั่วโมงก็เสร็จนะครับ
ในอนาคตนะครับทางชลประทานสระบุรี
ได้เสนอแผนปรับปรุงท่อระบายน้ำเลืองลาง

เพื่อบริหารจัดการน้ำให้สามารถผันน้ำเข้า

โดยคาดว่าจะส่งแผนให้กรมชลประทานพิจารณา
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้าง

ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ
บริเวณอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ
ขณะนี้มีปริมาณน้ำไหลผ่าน เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งเป็นผลมาจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
ยังระบายน้ำอยู่ที่เจ็ดร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
ประกอบกับพื้นที่ในอำเภอแก่งคอย

จึงทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่อำเภอบ้านหมอ
อย่างเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ

บานประตูระบายน้ำเริงรางนั้นหลุดออก
ล่าสุดทางด้านผู้อำนวยการโครงการชลประทานสระบุรี
ยืนยันแล้วนะครับว่าบานประตูนั้นไม่ได้หลุดออก
เพียงแต่อ้าออกประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
และสถานการณ์ภาพรวมก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ
ในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนครับ
และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ครับ
สราชละวิหลังศรีอรุณข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอบ้านหมอสระบุรีครับ